กติภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะครม.มีการอนุมัติร่างพระราชกฤษฎีกา
กำหนดให้วานสีน้ำเงินค่ะเป็นสัตว์ป่าสงวนนะคะ
จากเดิมที่เป็นสัตว์ป่าควบคุมเพื่อที่จะเหมือนกับกวดขันเข้มงวด
ให้ไม่ให้มีการสูญพันธุ์เกิดขึ้นแล้วก็เป็นการอนุรักษ์สัตว์ป่า
แล้วก็รวมไปถึงสัตว์ตัววานสีน้ำเงินนี้ด้วยนะคะ นางสาวไตรสุรี
ไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าในที่ประชุมของคอรมอ.
ได้มีการอนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดให้สัตว์ป่าบางชนิด
รวมไปถึงตัววาฬสีน้ำเงินเป็นสัตว์ป่าสงวน หนึ่งในนั้นนะคะ
คือจะมีวานสีน้ำเงินแล้วก็มีนกชนหินหรือว่าที่รู้จักกันคือนกหินค่ะ
โดยก่อนที่จะมีการเสนอให้เป็นสัตว์ป่าสงวนนะคะ ตัววาฬสีน้ำเงินเนี่ย
เป็นสัตว์ป่าควบคุมตามประกาศของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
โดยวานสีน้ำเงินนะคะเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
มีแหล่งอาศัยในพื้นที่ทางทะเลระหว่างประเทศค่ะ ในประเทศไทยของเราเองนะคะ
ก็มีข้อมูลในเรื่องของการพบเห็นวาฬสีน้ำเงินโดยเฉพาะทางทะเลฝั่งอันดามัน
ซึ่งก็พบเห็นเพียงสามครั้งเท่านั้น แต่ว่าเนื่องด้วยในอดีตที่มีการถูกล่าจับ
เพื่อนำเนื้อนำไขมันต่างๆมาใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์หรือว่าประโยชน์ด้านประมงพื้นบ้าน
ขณะเดียวกันแหล่งอาหารที่ลดลงจากการเปลี่ยนแปลงด้านของสภาพภูมิอากาศ
หรือว่าความเป็นกรดในท้องทะเล

แล้วก็มีผลต่อเรื่องของการสูญพันธุ์ของวานสีน้ำเงินอีกด้วย
ทำให้ประเทศไทยมีการขึ้นบัญชีวาฬสีน้ำเงินเป็นชนิดพันธุ์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์นะคะ
ทั้งนี้ค่ะเมื่อกฎหมายมีผลบังคับใช้ แล้วก็มีผลบังคับให้สัตว์ป่าสงวนเหล่านี้
รวมไปถึงวานสีน้ำเงินหรือว่านกชนหินนกหินเหล่านี้
ได้รับการอนุรักษ์ได้รับการดูแลอย่างเข้มงวดตามพรบสงวนและก็สัตว์ป่าคุ้มครองปี สองพันห้า
เพราะว่าสัตว์เหล่านี้ค่ะถือว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญ
ในการชี้วัดความสมบูรณ์ในระบบนิเวศแล้วก็ผืนป่า
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ถือว่าต้องเป็นการร่วมมืออย่างจริงจังของคนไทย
เพื่อที่จะลดปริมาณขยะแล้วก็อนุรักษ์ระบบนิเวศใต้ท้องทะเล
เพื่อเป็นการดูแลสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลทุกชนิด ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ